เรื่องหนึ่งที่ต้องสอบสวนและขยายผลกันต่อเหมือนกัน
ก็คือกรณีของคุณปุ๊กกี้ปริศนาพรายแสงนะคะ
อดีตนักร้องชื่อดังที่โดนจับที่เกี่ยวข้องเรื่องกับการค้ายาเสพติด
ตอนนี้เนี่ยจับผู้ต้องหาอีกสองคนเพิ่มเติมได้แล้วนะคะ
คนหนึ่งมีฉายาว่ามิวลาดปลาเขาส่วนอีกคนหนึ่งเป็นภรรยาของเขาค่ะ
คือเบื้องต้นเขายังให้การภาคเศษนะคะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่มันมีหลักฐานเรื่องของการโอนเงินเส้นทางการเงินที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่เหมือนกัน
ตำรวจปราบรามยาเสพติดค่ะคุมตัวนายกันทรแก้วกระจ่าง
หรือว่ามิวลาดประเขาวัยยี่สิบแปดปี
พร้อมกับภรรยาค่ะนางสาวทารินีขาวบัณฑิตนะคะ
เป็นสองผู้ต้องหาที่ร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิต่อจิตและประสาทประเภทสอง
หรือว่าเคตามีนไว้ในครอบครองเพื่อการจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ถือว่าเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติด
เชื่อมโยงกับแก๊งของนางสาวพริซิล่าปริศนาจูเมลี่

ตำรวจคุมตัวทั้งคู่ได้ที่จุดรับส่งผู้โดยสาร
บริเวณท่าเรือลมพระยาที่เกาะพงันจังหวัดสุราชธานีบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ

กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดแล้วด้วย
ซึ่งคนที่สอบปากคำเนี่ยนะคะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็พลตำรวจโทชินพัฒน์สารสิน
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
สองท่านนี้สอบปากคำด้วยตัวเองเลยค่ะ

สอบปากคำแล้วเบื้องต้นนายกันทรให้การภาคเศษ

แต่ไม่รู้เรื่องเลยว่าข้างในมียาเสพติดหรืออะไร
แต่แนวทางการสืบสวนเนี่ยตำรวจบอกว่าไม่ปักใจเชื่อคำให้การ
เพราะทั้งสองคนมีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงทางการเงิน

นายกันทรมีหน้าที่จัดหายาเสพติดให้ปุ๊กกี้มานานกว่าหนึ่งปีแล้ว
แถมยังทำหน้าที่ส่งยาเสพติดให้กับรายย่อยต่างอีกด้วย

เส้นทางการเงินจากบัญชีของปุ๊กกี้อะค่ะ
โอนไปที่บัญชีของนายกันทร
นี่แหละคือหลักฐานที่เขาเอาไปใช้ขอออกหมายจับ
แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างขยายผลไปถึงต้นทางยาเสพติดที่นายกันทรไปรับมาด้วย
เชื่อมโยงกับใครที่ไหนอีกบ้าง
ส่วนการสอบปากคำภรรยาของนายกันทร

ก็ต้องรอสอบสวนโดยละเอียดนะคะ
แต่เบื้องต้นก็คือว่านางสาวธารินีภรรยาเนี่ย
มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือนายกันทรค่ะ
เป็นคนทำธุรกรรมทางการเงินให้ทั้งหมด
ก็เลยนำไปสู่การอนุมัติขอหมายจับอีกคนหนึ่งด้วย

มีอักษรย่อออกมาเพียบ
นางแบบคนนั้นดาราคนนี้อดีตนักร้องชายคนนั้น

อดีตนักร้องนักแสดงสสารา
อ้าพี่หนุ่มสอนรามหรือเปล่าแล้วประจวบเหมาะพอดี
พาครอบครัวไปเที่ยวเมืองนอกพอดีเลยค่ะ
หลังจากที่มีข่าวไปได้ประมาณสักสองสามวัน คนก็เลยมองว่า
หรือว่าพี่หนุ่มสอนรามหนี ร้อนถึงตัวเขาแหละ
ไลฟ์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อวานเลยบอกผมไม่ได้หนี
และผมไม่จำเป็นต้องหนีด้วยเพราะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
การเดินทางครั้งนี้เนี่ยวางแผนตั้งนานแล้ว
ลูกยังเล็กต้องขอวีซ่าตั้งสองเดือนจะมาทำปุบปับได้ยังไง
และเขาก็ตั้งใจเดินทางไปเยี่ยมญาติที่ฝรั่งเศสอยู่แล้ว
เขาก็ออกมาไลฟ์บอกความในใจนะคะแล้วก็แสดงความเสียใจกับคุณปุ๊กกี้ด้วย
เพราะว่าเคยมีโอกาสได้ร่วมงาน กัน อะไปฟังกันหน่อย นะ ไม่ว่า กันนะ พี่นะ พี่ ตกใจข่าวมาก ข่าวบอกว่าเราหนี หนี หนีไปเมืองนอก เราก็ตกใจว่าทำไมเราต้องหนีด้วย เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เราทำวีซ่าก่อนล่วงหน้าเนี่ย ต้องขอล่วงหน้าเกือบสองเดือน เพราะว่าลูกยังเล็กนะครับ ก็ตั้งใจจะมาเยี่ยมญาติที่นี่
ก็เป็นเสียงยืนยันจาก

จะได้ไม่ต้องไปนั่งสงสัยทายกันต่างนานา